กลางเมืองตรังค่ะเมื่อตีสามที่ผ่านมานะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นยิงกัน
คือมีวัยรุ่นเขาขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ไปประกบรถกระบะ
คนที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เนี่ยยิงใส่
แล้วก็ยิงใส่ฝั่งด้านคนขับรถกระบะค่ะ
คนขับรถกระบะเขาเสียชีวิตเลยนะคะอายุแค่สิบเก้าปี
สาเหตุก็คือเหมือนเขาเคยทะเลาะกันมาก่อนมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วก็เป็นการตามมาล้างแค้นกันค่ะ
นี่ค่ะผู้เสียชีวิตก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
เป็นคนที่ขับรถกระบะมานายกิติศักดิ์ทองเพิ่มหรือป่องอายุ๑๙
มีอาชีพเป็นคนรับจ้างทาสีอะค่ะ
ถูกยิงกระสุนเข้าที่ชายโครงด้านขวานัดหนึ่ง
รถกระบะที่ผู้ตายขับมาเป็นกระบะแบบแข็บสีบรอนเงิน
ทะเบียนบ่อใบไม้ทอทหาร สามเจ็ดศูนย์เก้า ตรัง
มีรอยกระสุนปืนนะคะเจาะเข้าที่มือจับ
ประตูรถด้านขวาหนึ่งรู
แล้วก็ที่เบาะคนขับมีกองเลือดอยู่เต็มเลยนะคะ
ยิงเข้าไปตรงนี้พอดีแล้วก็ตรงคนขับพอดีเลยอะค่ะ
เพื่อนผู้เสียชีวิตค่ะเป็นนักศึกษาชั้นปวสหนึ่งอายุ๑๙

แล้วก็เนี่ยก็ขับกระบะนั่งกระบะกันมาจะไปกินข้าวต้มกัน

คนขับกับเพื่อนคนนี้แหละนั่งกันไปสองคน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะอยู่มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบคันหนึ่ง
มากับสองคนค่ะคนซ้อนท้ายนี่แหละชักปืนมายิงใส่เลยนะคะ
แล้วก็ยิงใส่ประตูฝั่งคนขับไปนัดหนึ่ง
กระสุนถูกในป๋องแล้วก็ฟุบเลยค่ะ
ฟุบไปที่พวงมาลัยรถเลยก็เลยประคองเพื่อนที่นั่งข้าง
ประคองรถจอดข้างทางคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เพื่อนผู้ตายก็รีบนำเพื่อนไปส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ประกบยิงครับ ตอนนั้นคือเราก็เห็นใช่ไหมว่าขี่ประกบมา แต่เพิ่งมาเห็นตอนหน้าปั๊ม ไม่เห็นครับตอนนั้น ที่ถูกยิงนะครับเสียงปืนดังนะครับ ครับแล้วก็คนขับ บอกผมว่า ถูกยิงแล้ว แล้วก็หัวทิ่มลงไปที่พวงมาลัย แล้วก็ไม่ครับคือไม่ขับเร็วเท่าไหร่ครับผม ครับ ครับ ครับ
คือก็รถดับผมก็ลงรถถึงก็วิ่งไปหาเพื่อนถึง
ผมก็อุ้มเพื่อนไปอยู่ข้างผมครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนผู้ตายอีกคนนึงนะคะ

เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงค่ำเมื่อวาน
กลุ่มเพื่อนกับผู้ตายเนี่ยค่ะ สิบคนได้ ครับ
กินเหล้ากันอยู่ในร้านแห่งหนึ่งในตลาดชินตา
แล้วก็ไปเจอกับคู่อริเก่ากับเพื่อนในกลุ่ม
เขามากันสามคนฝั่งคู่อรินะคะ
แต่บังเอิญบังเอิญมากินเหล้าร้านเดียวกัน
แล้วก็มองหน้ากันเขม่นกันมีปากเสียงกัน
แต่ที่ร้านตอนนั้นเนี่ยแค่ทะเลาะกันนะ
ไม่ได้ต่อยกันไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรกัน
แต่พอร้านเหล้าปิดค่ะเที่ยงคืนไปเที่ยวต่อที่ผับอีกแห่งนึงนะคะ
กลุ่มคู่อริสามคนก็ตามไป
แล้วหนึ่งในสามเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านพื้นที่ตำบลควนปริง
ตามไปที่ผับแล้วก็ไปเขม่นกันอีกรอบหนึ่งอีกผับหนึ่ง
พอผับเลิกตัวผู้ตายเขาขับกระบะไปส่งเพื่อน
ขับออกมาได้แค่ประมาณแปดร้อยเมตร
วัยรุ่นคู่อริตามมาค่ะขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเอาปืนยิงขึ้นฟ้าก่อน
ที่ยิงขึ้นฟ้าเนี่ยยิงเป็นสิบนัดเลยนะคะครับ
ผู้ตายก็เลยขับรถวนกลับมารับเพื่อนที่ผับ

แต่กลุ่มคู่อริกลุ่มนี้ ก็ยังตามมา
คราวนี้ไม่ได้ยิงปืนขู่ขึ้นฟ้ายิงใส่รถเลย
คนขับเขาเสียชีวิตเลยค่ะ
ตำรวจสอบปากคำพยานแล้วก็ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐานเพิ่มนะคะ
แล้วก็จะนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ

กลุ่มคู่อริเป็นใครบ้างก็เรียกตัวมาได้